แล้วพี่เขาอะกำลังโค้งแต่หนูอะเบรกไม่อยู่

คุยดีๆนะถ้าคุยดีๆจบถ้าคุยไม่ดีไม่จบด้วย
ตอนที่พี่รดน้ำอยู่ตอนแรกก็ยังไม่เห็น

ขับรถมามาแล้วแกก็ชะลอชะลอในระหว่างที่ชะลอพี่ก็หันไปดู
ไม่มีรถไปมานะแต่พอแกข้าเลี้ยวข้ามมาเนี่ย
ก็เห็นรถเก่งวิ่งมาพอเห็นวิ่งมาปุ๊บมันเป็นความเร็ว
พี่ก็ตะโกนเลยคือเหมือนอย่างเขายังไม่ทันได้นั่น
เหมือนเหมือนจิตสำนึกเราออกไปแล้วว่ารถต้องชนกันแม่รถชน
แม่แค่นั้นเนี่ยมันก็โป้งพอโป้งขึ้นมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปกองดินเนี่ย
ลุงกับป้าก็ลอยฝั่งนู้นเลยลอยนี่มันลอยจากต้นคูณไปถึงนู่นนะ
ไม่ใช่ใกล้ใกล้นะ ก็ดูรถพลิกอัพ
กับรถมอไซค์ดีว่ามันหักขนาดไหน

ใช่ลอยไปตกข้างลุงนั่นแหละ

คนตายเนี่ยเป็นเพื่อนของแม่สามี
ก็กะว่าวิ่งไปเนี่ยคืออยากช่วยหรืออะไรสักอย่าง

แล้วรถรถยนต์ที่มาเนี่ยก็เบรก

คือเขาก็ไปไปหยุดอยู่อีตรงที่ข้างข้างศพลุงนั่นแหละ

เอาศพลุงพี่ไปถึงเขายังไม่ลงจากรถ
พี่ไปถึงเขาก็ลงมาพอดีเขาก็ยกมือไหว้
เขาก็คงตกใจแหละแต่เขาก็คือเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นญาติหรอก
แต่เพียงแต่ว่าคือไปเจอจังหวะพอดี

ไหว้นู่นนี่นั่น เขาพูดว่ายังไงบ้างคะ?

คำแรกที่ได้ยินเขาลงมาไหว้คนเจ็บ

แม่สามีนะถามว่าอีหนูทำไมขับรถอย่างนี้

เขาไม่ได้พูดเพราะว่าพี่ไม่ได้สนใจตรงนั้น

คือป้าแกหาป้าไม่เจอเพราะว่าป้าไปหลบมุมอยู่ตรงร้าน
ร้านแตงโมมันก็ไกลเออเรามองไม่เห็น
อืมทั้งคู่หมดสติเลย หมดส
พอหันไปเห็นป้าปุ๊บพี่ก็หันมาดูแฟนพี่
ให้แฟนพี่ไปตามลุงแหวงเจ้าของสวน
แล้วให้ไปตามญาติป้าออ
โอ๊ย